ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
แชร์คลิปแล้วก็ข้อความเอาไว้ทางเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าคุณตาเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นโรงพยาบาลรัฐ
แล้วคุณหมอบอกคุณตาว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะอืม
คุณตาก็ขอเข้าห้องน้ำพยาบาลมาถอดสายน้ำเกลือ
แต่คนโพสต์บอกว่าพยาบาลที่มาถอดสายน้ำเกลือให้กับคุณตาเนี่ยนะโอ้โหกระชากแรงมาก ครับ
เลือดเนี่ยเต็มเสื้อไปหมดเลยโอ้โหแล้วก็พูดจาไม่ค่อยจะดีด้วย
แต่เหตุการณ์นี้พยาบาลเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะแต่ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพกันก่อนค่ะ
คลิปภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชม รอยเลือดหยดเป็นทางไปจนถึงห้องน้
อืมแล้วก็ที่ชุดคนไข้ก็มีรอยเลือดเต็มเลยเห็นไหมคะเนี้ยที่ขากางเกงถี่เสื้อเนี่ยค่ะ

คนโพสต์เขาเลยแชร์คลิปนี้เขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมพยาบาลดึงสายน้ำเกลือแรง
พูดจาไม่ดีด้วยนี่นะคะเลือดพุ่งเต็มเลย
ทั้งทั้งที่คุณตาเขาเนี่ยแค่ขอเข้าห้องน้ำเท่านั้นเองพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
นางอุไรพรดวงศรีเสนพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลร้อยเอ็ดในนามของคณะกรรมการบริหารของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าคนไข้รายนี้เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล
ชื่อว่านายนรงภูมิโชธอายุหกสิบห้าปี มีอาการเกล็ดเลือดต่ำค่ะ
เพราะว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเป็นประจำก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ป่วยปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำก็รีบไปเข้าห้องน้ำ
จนทำให้กระชากเสาน้ำเกลือล้มค่ะครับพยาบาลที่เห็นเหตุการณ์
รีบตามไปช่วยถอดสายน้ำเกลือให้ อืม
เลือดหยดตามพื้นอย่างที่เห็นในคลิป เรื่องนี้ทางโรงพยาบาล
ก็ได้มีการตักเตือนพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะคะ
แต่เขาออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ในลักษณะที่ว่าพยาบาลไปถึงแล้วดึงสายน้ำเกลือแรง
ครับแต่คนไข้เนี่ยลุกขึ้นมาก่อนแล้วกระชากเสาน้ำเกลือ
พยาบาลถึงไปช่วยดึงสายน้ำเกลือทีหลัง
อันนี้ก็ สอบสวนแล้วเหมือนกันนะคะสอบถามข้อที่จริงแล้วน้องเขาบอกว่าคือ
ก็มีพยาบาลที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเหมือนกันค่ะเป็นคนเล่าเราเราก็ถามเขาข้อมูล
ก็คือน้องเขาไม่ได้กระชากแต่เพียงแต่น้องเขาดึงข้อต่อระหว่างข้อต่อระหว่าง
สายน้ำเกลือกับข้อต่อที่อยู่ในเข็มของคนไข้ ค่ะ ก็คือเป็นการดึงออกแบบนี้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจดิฉันก็ต้องขออภัยด้วย
ตัวแทนพยาบาลก็ชี้แจงแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ
ตัวนางอุไรพรคนนี้พร้อมด้วยคณะพยาบาลและเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ก็นำกระเช้าไปเยี่ยมนายนรงและภรรยาด้วยนะคะนางกรองการส่งเสริมที่บ้าน
ไปแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะนายนรงตัวคนไข้อะค่ะ
ก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคือวันเกิดเหตุท้องเสีย
ปวดท้องมากจริงอยากจะเข้าห้องน้ำจนลืมไปว่าสายน้ำเกลือเสียบคาอยู่ที่มือ
ตอนจะไปห้องน้ำก็เลยลากกระชากเสาสายน้ำเกลือไปด้วยนะคะพยาบาลเห็นรีบมาช่วยถอดข้อต่อน้ำเกลือออกแล้วก็รีบแบบรวดเร็วอะค่ะ
เพราะว่าตัวนายนรงบอกว่าก็ต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนั้นคือไม่ทันแล้วจริง
คือตอนนั้นไม่สนใจอะไรทั้งนั้นขอเข้าห้องน้ำก่อนเป็นอันดับแรกแต่คลิปที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
ที่มีการแชร์กันเนี่ยหลานสาวเป็นคนถ่ายแล้วหลานสาวเข้าใจผิด
คิดว่าพยาบาลมากระชากสายน้ำเกลือจริงแล้วตัวนายนรงเองก็บอกว่า
ก็ไม่ใช่ว่าเป็นความผิดของพยาบาลตอนนี้ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
ก็อยากจะให้ในโลกโซเชียลเข้าใจด้วยนะคะ อืมเราก็ตรวจสอบข้อที่จริงให้ทั้งสองฝ่ายนะฮะ
นะคะ ต้องเข้าห้องน้ำอะ อืม คุณลุงบอกก็ไม่ไหวแล้วล่ะตอนนั้น ต้องไปก่อนนะครับ